มาดูปฏิบัติการสายฟ้าแลบนะฮะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรภาคเก้าเนี่ย
เปิดปฏิบัติการนี้ไปบุกปิดล้อมตรวจค้นโกดังเก็บบุหรี่เถื่อนรายใหญ่
ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ก็ยึดบุหรี่เถื่อนได้ถึงห้าสิบเอ็ดรัง
มูลค่ารวมกว่า เก้า ล้านบาทครับ
โดยนายธรรมศักดิ์ละอเอี่ยมที่ปรึกษาพัฒนาระบบการจัดเก็บภาษีกรมสรรพสามิต
นำกำลังเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรภาคเก้าและทหารค่ายเสนานรงค์
ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นบ้านเล็กที่ หกสิบสี่ หมู่ สี่ ตำบลคลองอู่ตะเภา
ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ซึ่งพื้นที่นี้ถูกใช้เป็นโกดังที่เก็บบุหรี่เถื่อนที่ลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวขออภัยเป็นบ้านชั้นเดียวตั้งอยู่ในป่าสวนยาง
และมีการใช้ผ้าตะข่ายกรองแสงกั้นเป็นรั้วรอบขอบชิด
เพื่อไม่ให้เห็นความเคลื่อนไหวภายในนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าโกดังแห่งนี้ล็อกด้วยกุญแจแน่นหนา
แต่ไม่มีใครอยู่ภายในบ้านคาดว่าจะไหวตัวทันหลบหนีไปก่อน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจค้นไม่นานนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องงัดประตูเข้าไป
แล้วก็พบกับกองบุหรี่เถื่อนนับได้ห้าสิบเอ็ดรังวางอยู่ภายในบ้าน
โดยใส่ถุงดำไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ
โดยแต่ละรังมีบุหรี่จำนวน ยี่สิบห้า แถว
ซึ่งนับรวมทั้งหมดแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซอง
มูลค่าก็เปรียบเทียบปรับกว่า เก้า ล้านบาทนะครับ

จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและปราบปราม

ทราบว่าจะมีการลักลอบนำบุหรี่เถื่อนล็อตใหญ่
เข้ามาทางชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน

ในจังหวัดสงขลาและในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะครับ
เข้าตรวจค้นแล้วก็ยึดของกลางได้ทั้งหมด
และหลังจากนี้จะเร่งสืบสวนขยายผล

สามารถยึดได้ในรอบปีนี้นะครับ
ปฏิบัติการนี้นี่โอ้โหเกิดขึ้นในวันงดสูบบุหรี่โลกเลยนะ